ความคืบหน้าด้านคดีล่าสุดวันนี้

ก็แถลงยืนยันชัดเจนนะคะว่า
ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ไม่พบร่องรอยของการถูกคมขืน
แต่ว่าหลักฐานต่างนั้นสามารถบ่งชี้ได้อย่างชัดเจน
ว่าคดีนี้คนร้ายพยายามที่จะกระทำชำราว

เพิ่มเติมได้จากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลค่ะ พันตำรวจโทชัยวัฒน์เกตวรชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์และตำรวจที่เกี่ยวข้อง
แถลงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายชาตรีร่วมสูงเนิน
ผู้ต้องหาฆ่าปาดคอครูสาวอัตราจ้างโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีจนเสียชีวิตภายในห้องเช่า
เมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาหลังตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับนายชาตรี
แต่ยังต้องรอผลตรวจร่างกายของครูผู้เสียชีวิตว่าถูกล่วงละเมิดด้วยหรือไม่
ซึ่งผลการตรวจด้านนิติวิทยาศาสตร์ศพของครูสาวไม่ปรากฏร่องรอยการถูกกระทำชำเรา
ในร่างกายของศพเนี่ยนะครับเจอบาดแผลค่อนข้างมากนะครับมีรอยที่ถูกของมีคมที่คอนะครับสี่แห่งแล้วก็ลึกมากถึง ตัดเส้นเลือดไปนะครับทั้งบริเวณคอทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราก็สำหรับที่อวัยวะเพศเนี่ยเราตรวจแล้วแต่ว่าภายนอกเนี่ยไม่พบบาดแผลใดๆนะครับก็ได้ได้ทำการตรวจอสุจิข้างในก็ไม่พบตัวอสุจินะครับอันนั้นคือหลักฐานที่เราตรวจพบ
นี้นะครับ นายชาตรีถูกตำรวจภูธรภาคหนึ่งจับได้พร้อมของกลางมีดยาวหกนิ้วและเสื้อเปื้อนเลือด
หลังลงมือก่อเหตุฆ่าปาดคอครูสาวโดยอ้างว่าตั้งใจจะเข้าไปลักทรัพย์
เพราะมีปัญหาเรื่องเงินประกอบกับแอบชอบผู้ตายมานานแล้ว
เนื่องจากหน้าตาดีและมีอัธยาศัย
ก่อนเกิดเหตุพบว่าครูสาวเปิดประตูไม้เอาไว้ไม่ได้ล็อกประตูเหล็กด้านใน
จึงเข้าไปลงมือก่อเหตุแต่เหยื่อตื่นขึ้นมาและส่งเสียงร้องดัง
จึงคว้ามีดจากชั้นวางของเชื่อดลำคอจนเสียชีวิต
แม้ผลการตรวจจะไม่พบว่ามีการกระทำชำราว
แต่จากการรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่พบคราบ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหา
บนร่างกายของผู้เสียชีวิตหลายจุด
ทำให้เชื่อว่าผู้ต้องหามีความพยายามที่จะกระทำชำราว
และชิงทรัพย์ผู้เสียชีวิตในคราวเดียวกัน
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งมีอัตราโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต คนร้ายนั้นนะครับ พยายามจะล่วงละเมิดทางเพศโดยมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันนะครับในในบางส่วนนะครับซึ่งในข้อนี้เราจะไม่ได้พูดลงไปในรายละเอียดนะครับแต่ในทางทางนิติวิทยาศาสตร์นั้นหรือการตรวจร่องรอยทาง
ของผู้ตายซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้น
สิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อนำมานะครับ รวบรวมหลักฐานมารวมกันแล้วนะครับ มีบทเพิ่มโทษ
กฎหมายนำทำทำให้นะครับ บทเพิ่มโทษนั้นถึงขั้นประหารชีวิตของผู้ต้องหาครับ ล่าสุดตำรวจสอบปากคำพยานในคดีนี้ไปแล้ว

และยังเหลือขั้นตอนการรอพยานหลักฐานสำคัญบางส่วน

ขั้นตอนอย่างรอบครอบรัดกลุ่มตามข้อเท็จจริง
เพื่อให้มีความชัดเจนจากนั้นจะเร่งสรุปสำนวน
เพื่อเสนอต่ออัยการจังหวัดสระบุรีมีความเห็นสั่งฟ้องต่อไป
ดารินหวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน